ฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ที่ฝรั่งเศสเหมือนเช่นเคยนะครับ
วันนี้จะเป็นเกมในนัดแรกของกลุ่มสุดท้ายนะครับ

เกมสำคัญก็จะเป็นคู่หลังนะครับ

ขณะที่ความเคลื่อนไหวของการทะเลาะวิวาส
ระหว่างแฟนบอลนั่นก็คืออังกฤษกับรัสเซียนะครับ

สำหรับกลุ่มของทางรัสเซียกับอังกฤษนะครับ

คืนนี้จะเป็นเกมนัดแรกของกลุ่มเอฟนะครับ

เวลาตีสองโปรตูเกตอันดับแปดของฟีฟ่าแรงกิ้งนะครับ
จะพบกับไอซ์แลนด์ทีมอันดับที่ สามสิบ
สถิติการพบกันเจอกันมาสองครั้ง
โปรตูเกตนั้นชนะได้ทั้งสองเกมครับ

ซันโตสต้องรอประเมินความฟิตของริคาโดกอเลสมา
กลางตัวริมเส้นว่าจะพร้อมในการลงเล่นได้มากน้อยแค่ไหน
หากไม่พร้อมก็จะมีทางลุยสนานี่นะครับ
ส่วนเกมลุกฝากความหวังไว้ที่คนนี้ครับ
คริสเตโนโรนาโด ที่จะลงเล่นทีมชาติ
เป็นนัดที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรวมไปถึงแกนหลักนะครับ

ซานโตนั้นจะจัดผู้เล่นในระบบแบบไหนระหว่าง สี่

ฝั่งไอซ์แลนด์ที่เพิ่งจะสัมผัสกับทัวร์นาเมนต์ใหญ่เป็นครั้งแรกนะครับ

ก็เลือกนะครับผู้เล่นลงสนามแบบครบคันนะครับ
จัดชุดที่ดีสุดแน่นอนว่าจะเป็นสองมิดฟิลด์อย่าง
กิฟฟี่ซิกูเซน อารอนกูนาซันแล้วก็
โคบายซิกทอสซันในแนวรุกที่จะผ่านความฟิตลงสนามได้
หมดสำรองมีทีเด็ดนะครับนั่นคือไอเดอร์โกยอนเซ่น
ส่วนโปรแกรมอีกคู่ในกลุ่มที่จะลงเตะก่อนก็คือ
ออสเตรียเจอกับฮังการีเวลาห้าทุ่มนะครับวันนี้คู่สองทุ่มไม่มีเตะนะครับ
ความเคลื่อนไหวในเรื่องของฮูลีแกนกันต่อนะครับฮูลีแกนรัสเซียคนหนึ่งครับ
มีการอัปโหลดคลิปวิดีโอซึ่งบันทึกว่าเขานั้นกำลังเดินทางไป ต่อสู้นะครับ
ไว้ที่ศีรษะแล้วก็เดินไปตลอดทางก็จะเห็นนะครับ
สิ่งที่เขาทำมีการขว้างปาสิ่งของบางทีเจ้าตัวก็เดินไปซ้ำคนที่ถูกกระทืบแล้วก็สลบลงไปนะครับ
ก็ถือว่าเป็นภาพเหตุการณ์ที่พอจะเป็นหลักฐานได้นะครับว่าใครเริ่มก่อนเริ่มหลังหรือว่าจะมีที่มาที่ไปของเหตุการณ์อย่างไรในจุดไหนกันบ้างนะครับ
ล่าสุดยูฟ่าเนี่ยก็ออกมาขู่นะครับว่าหากทั้งสองชาติไม่สามารถจัดการแฟนบอลอันธพาลได้
อาจจะถูกตัดชื่อออกจากการแข่งขันยูโรในครั้งนี้ ฟุตเทจมีความยาวประมาณ หก นาทีบันทึกเหตุการณ์ชัดเจนทั้งหมดนะครับ
เท่าที่เราเห็นในภาพก็ไปทุกที่ทุกทางนะครับก็ถือว่าสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ทั้งสองฝั่งในโซนที่เกิดเหตุทะเลาะวิวาทกัน
ซึ่งก็ถือว่ารัสเซียนั้นกำลังตกอยู่ในภาวะลำบากแล้วก็ต้องวิตกกังวลเพราะว่าพวกเขาจะเป็นเจ้าภาพมหกรรมฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบแปด รอบสุดท้ายนะครับ
โดยทางยูเอฟ่านั้นก็มีมติคาดโทษทีมรัสเซียหลังจากที่แฟนบอลรัสเซียนั้นก่อเหตุจลาจลในช่วงที่มีการแข่งขันกับทีมชาติอังกฤษที่เมืองมักเซยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

คาดว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นรัสเซียอยากจะต้องถูกปรับเงินอีกนะครับประมาณหกล้านบาทด้วยครับ
นี่ก็คือความเคลื่อนไหวนะครับหวังว่าหลังจากนี้นั้น